เมื่อวานนี้มันก็มีเรื่องราวดราม่าในโลกโซเชียลอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
เขาบอกว่าเป็นเอกสารหลุดจากกองทัพนะฮะ
หนังสือจากกองพิธีการกรมสารบัญทหารกองทัพบก
เพื่อที่จะฉีดให้กับกำลังพลและครอบครัว
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นเอกสารที่เมื่อวานหลุดออกมา
แชร์กันสนั่นลั่นโลกโซเชียลเลยนะครับยิ่งอ่านข้อความดูนะฮะ
โดยหัวหนังสือประทับตัวแดงว่าด่วนมากนะครับ
แล้วก็ลงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ข้อความระบุกองพิธีการกรมสารบันทหารกองทัพไทย
แล้วก็สิ่งที่ส่งมาด้วยก็คือบัญชีรายชื่อกำลังพลและครอบครัว
เราไม่เห็นนะตรงบัญชีรายชื่อกำลังพลและครอบครัว
ไม่ได้มีการหลุดออกมาไม่ได้มีการโพสต์ออกมา
แต่โพสต์เนี่ยเอกสารแปะหน้า
บอกว่าตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดให้กรุงเทพมหานคร
เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
ซึ่งปัจจุบันเชื้อไวรัสมีการกลายพันธุ์เป็นหลายสายพันธุ
ส่งผลให้มีรายงานการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพิ่มขึ้น
ในการนี้กองพิธีการกรมสารบัญทหารซึ่งปฏิบัติงานในพื้นที่ดังกล่าว
จากสภากาชาติไทยเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรค
ให้กับกำลังพลและครอบครัวโดยมีรายชื่อตามสิ่งที่ส่งมาด้วย
ลงนามโดยผู้อำนวยการกองพิธีการกรมสารบัญทหาร
มีอยู่แค่หนึ่งล้านโดสและสภากาชาติไทยเขามีจุดมุ่งหมาย
ในการที่จะฉีดให้กับประชาชนที่ด้อยโอกาส
นี่คือจุดมุ่งหมายที่ทางสภากาชาติเขาตั้งไว้ตั้งแต่ต้น
แต่ทีนี้ถ้ากองทัพไปขอตัดมาแบบนี้ทำได้จริงหรือไม่
ทำได้ด้วยหรือทำไมไม่ให้ประชาชนก่อน
กลายเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียล
แล้วบางคนบอกเอ๊ะข่าวจริงหรือเปล่าเนี่ย

ท้ายที่สุดผ่านไปหลายชั่วโมงนะครับปรากฏว่าเอกสารเนี่ย
มันถูกแชร์ออกมาในลักษณะแบบนี้คุณ
อักษรตัวสีแดงใหญ่เลยเขียนว่าเอกสารปลอม
แชร์ข้อมูลผิดเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
แล้วก็แฮชแท็กอะไรไว้ต่างนานานะฮะ
คนในโลกโซเชียลก็เริ่มเอ๊ะยังไง
หรือว่าเอกสารจริงเอกสารหลุดกันแน่นะครับ

พลตรีธีรพงศ์ปัธมสิงห์ณอายุทยาซึ่งเป็นรองโฆษก
กองบัญชากองทัพกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ย
ถามว่าอยู่นิ่งได้ไหมคงอยู่นิ่งไม่ได้แล้วล่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวประชาชนจะเข้าใจต่างนานากันไป

ทางด้านของผู้บัญชาการทหารสูงสุด

ได้รับรายงานในเรื่องดังกล่าวแล้ว
ให้สอบสวนข้อเท็จจริงทันที
และมีการชี้แจงออกมาแบบนี้นะครับว่า
หนังสือราชการดังกล่าวที่เห็นแล้วก็แชร์กันไปนั้น
ไม่ใช่ลักษณะหนังสือราชการที่ส่งไปหน่วยงานภายนอก

ไม่ใช่ลักษณะหนังสือราชการที่ส่งไปหน่วยงานภายนอก
คำถามของคนที่อ่านคนที่ฟังคือสรุปคือมันปลอมไหม
มันคือเอกสารจริง และหลุดออกมา ค่ะ
เพราะว่าคำตอบของทางด้านรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย
ที่บอกว่ามันไม่ใช่หนังสือราชการที่ส่งไปหน่วยงานภายนอก

หรือมันส่งเป็นการภายในหรือว่ายังไง
ถ้าเกิดเป็นการภายในคือแปลว่ามันคือหนังสือจริงใช่ไหม
คนก็ยังตีความโอ้โหสับสนกันไปหมดนะฮะ
แต่ทีนี้ครับทางรองโฆษกองบัญชาการกองทัพไทย
อย่างที่บอกไปบอกว่าผู้บัญชาการฐานสูงสุดรับทราบแล้ว
ดังนั้นครับเรื่องของการสอบสวนหาข้อเท็จจริง

และจะชี้แจงให้สังคมได้รับทราบถึงข้อเท็จจริงต่อไป
เขาบอกวันนี้ต้องรอนะจับตามองเลยรอทางกองทัพแถลงนะครับ
ทางด้านของคุณวาสนานาน่วมนะผู้สื่อข่าวสายทหารนะฮะ
เมื่อวานก็พอเห็นเอกสารที่มันเผยแพร่ออกมา
ที่มันหลุดออกมาเนี่ยก็ได้มีการโพสต์นะครับ
โพสต์บอกว่าไม่ใช่เอกสารปลอมแต่ไม่ใช่เอกสารทางการ
และไม่มีอำนาจหน้าที่ที่จะส่งหนังสือไปส่วนราชการภายนอก

คุณวาสนานาน่วมก็ตั้งคำถามไว้เหมือนกัน
แล้วก็ระบุด้วยนะครับว่ากองทัพไทยชี้แจงโดยเลี่ยงที่จะพูดว่าเอกสารจริง
แต่เลี่ยงโดยใช้คำว่าไม่ใช่ลักษณะหนังสือราชการที่ส่งไปหน่วยงานภายนอก

ใช่คือดิฉันอ่านดิฉันก็กำลังตีความตามอยู่
คำว่าไม่ใช่เอกสารปลอมก็แปลว่ามันเป็นเอกสารจริง

คือไม่ใช่หนังสือราชการที่ส่งไปหน่วยงานภายนอก
ก็คือแปลว่าเป็นเอกสารจริงที่อยู่ในหน่วยงานภายในอย่างนั้นเหรอคะ?
อย่าเพิ่งตีความกันไปนะฮะรอรอกองทัพแถลงแล้วกันนะ
จริงก็อยากให้ชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบนะครับ
ส่วนเรื่องที่กองทัพถูกวิจารณ์อีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือขอให้ทหารออกมาช่วยประชาชนหน่อยได้ไหม
ตอนนี้นะฮะเพราะว่ามีประชาชนติดโควิดเสียชีวิตในสถานที่สาธารณะมากมายเลย
กองทัพก็มีพื้นที่ต่างนานาจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามได้ไหม

เอามาช่วยประชาชนในยุคโควิดวิกฤตแบบนี้ได้ไหม
เรื่องนี้นะครับผู้บัญชาการฐานบกพลเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้
เมื่อวานสั่งให้หน่วยทหารเร่งประสานความช่วยเหลือให้ประชาชนเต็มที่
พร้อมแจ้งให้ประชาชนที่เดือดร้อนติดขัดเรื่องการรักษาพยาบาล

การจัดพิธีศพผู้เสียชีวิตจากโควิด

โดยประสานขอความช่วยเหลือผ่านทางหน่วยทหารของกองทัพบกใกล้บ้านทั่วประเทศ
หรือว่าโทรแจ้งได้ที่ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก
หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า หก แปด ห้า เก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทางกองทัพบกพร้อมประสานความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ

กองทัพก็ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันโดยเฉพาะการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม
ที่สโมสรกองทัพบกตรงวิภาวดีเนี่ยนะครับ
ก็เป็นเรื่องที่ประชาชนอย่างเราต้องรอคำชี้แจงจากกองทัพเขา
เดี๋ยวเราฟังคำชี้แจงวันนี้คงจะได้ทราบกันนะคะ